จริงหนาวแล้วลมหนาวแรกของไทยมาแล้ว

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ดอยกันหน่อยมาสัมผัสอากาศหนาว

แม้ว่าจะยังไม่ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
แต่อุณหภูมิลดลงเรื่อย
น่าจะลดลงได้ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะคะ
แต่สุดสัปดาห์นี้ใครบอกว่าจะไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาว
แม่มันจะมีฝนเข้ามากวนใจนี่สิคะ
แต่เรื่องของสภาพอากาศความหนาวลดลงแน่นอน
อุณหภูมิลดลงแน่นอนจะได้สัมผัสแน่นอน
เพราะว่าความเขียวไล่ลงมาอีกแล้วนะคะ
และความหนาวเย็นจากประเทศจีนนี่แหละ
เขากดให้ร่องฝนต่ำลงมา
ยังคงอยู่ที่เดิมค่ะนี่นี่แถวแถวภาคใต้นี่ค่ะ
ทำให้ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกชุกนะ
เอาไหนไหนบอกว่าจะมีฝน

เห็นไหมภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีนะ
ช่วงเวลานี้เห็นว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยนะคะ

แล้วเขาจะค่อยขึ้นฝั่งไป
ช่วงประมาณเที่ยงจะทำให้พื้นที่ภาคใต้
ฝนตกหนักตลอดทั้งวันระวังนะ
แต่จะเห็นว่าภาคอื่นตอนบนของประเทศ

ไม่มีน้ำลงมาเติมในพื้นที่ภาคกลางนะคะ

ช่วงเช้าเช้าไม่มีฝนเลยอะ
ทั้งประเทศเห็นไหมคะเป็นสีเทาหมดเลย

เมฆฝนที่เขาก่อตัวในอ่าวไทยเริ่มขึ้นฝั่งแล้วนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
จนถึงตอนล่างสุราธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ

ฝนตกและเห็นไหมเป็นจุดสีแดงส้มนั้นด้วย
นี่คือฝนฟ้าขนองภาคใต้เป็นอีกหนึ่งภาค
ที่มีภูเขาสูงนะคะ
ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนด้วย
ส่วนคลื่นไม่น่าเป็นห่วงเลย
ทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงเวลาวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใครที่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยววันหยุดยาวสี่วัน
ระมัดระวังฝนมากวนใจหน่อยนะคะ
และเป็นเรื่องที่เจ้าต้องเตรียมรับมือด้วย
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี

ความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะพัดมาแล้วนะคะ
แล้วเตรียมที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม
ความที่เขาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

สิ่งที่หอบมาด้วยก็คือฝนค่ะ
ฝนจะเกิดในรัศมีที่เขาเคลื่อนตัวผ่าน
และรัศมีพาดผ่านมาเห็นไหม
สีม่วงส้มแดงตรงนั้น
เป๊ะค่ะจังหวัดอุบลราชธานี

ก็ต้องลุ้นนะคะว่าหลังจากที่เขาขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามแล้ว
เขาจะอ่อนตัวลงหรือเปล่า

แล้วก็ลุ้นนะคะให้เขาสลายตัวไปเลยละกันนะคะ
จะได้ไม่เกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทย
แต่เราก็ยังคงต้องเตรียมรับมือและเตรียมกำลังใจให้ดีด้วยนะคะ